ผู้ชายคนนี้ขโมยมอเตอร์ไซค์ตำรวจจับได้พาไปโรงพัก

นะครับกระโดดหนีจากหน้าต่างไปขโมยมอเตอร์ไซค์หนีอีกที เออ โอ้

ผู้ต้องหานะครับกระโดดหนีจากโรงพักคือคือคนนี้
นายกิจสนะมิ่งพิจารณ์อายุสามสิบสอง
ปีเป็นผู้ต้องหาคดีขโมยมอเตอร์ไซค์ครับ
ในพื้นที่ตะบนทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมือง
ขณะที่ตำรวจสพท้ายเหมืองนะครับ

หลังจากถูกจับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ

จังหวะที่เจ้าหน้าที่ออกไปจากห้องสอบสวน

กระโดดหนีทั้งที่ถูกพันธนาการสวมกุญแจมืออยู่นั่นแหละ
วิ่งเข้าป่าหลังสพไป

ขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ห่างไปสักหนึ่งกิโลเมตรนี่ครับ
นี่ครับ เอากุญแจมือออกได้ไงอ่าเดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าให้ฟังนะครับ
หนีไปทางเขาหลักในสภาพนี้เลยนะครับ
กางเกงขาสั้นสามส่วนแล้วก็ไม่สวมเสื้อ
ตำรวจสภท้ายเหมืองนะครับส่วนที่กำลังกว่าห้าสิบนาย
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วก็กระจายกำลังปิดล้อม
พื้นที่ต้องสงสัยนี่มาแล้วกระจายกำลังแล้ว
โมงเย็นตำรวจไปเจอรถจักรยายนที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ขโมยมานะครับรอบที่สองต้องบอกแบบนี้
ล้มอยู่ในสวนปามเนี่ยล้มแล้ว
ไม้ไผ่ตะบนทุ่งมะพร้าวแล้วก็แกะลอยไปจนจับตัว
นายกิจสนะได้ที่ขนำขนำอยู่ในสวนยางพาราครับ
บ้านเกาะนกซอยสี่ไปเจอปั๊บเนี่ย อันนี้ไม่ได้จะไปเล่นละครหน้าขาวที่ไหนนะ
เออทำไมอะ หนีมาได้คงสบายใจมั้งอาบน้ำอาบ
แล้วต้องผัดแป้งขาวขนาดนี้เลยเหรอ จะทาไม่รู้จะพลางตัวด้วยหรือเปล่า
พี่ก็ไม่แน่ใจ เออในกฤษณะเล่าบอกว่าผมเป็นคน โอ้โห
ภูเก็ตนะครับ มาได้ได้เมียอยู่นี่นี่บ้านบ้านไฟท่านี่
เจ็ดแปดปีแล้วพี่ รับจ้างทั่วไปมาแล้วระยะหลัง อืม
ระหองระแหงกันกับเมียดิแล้วเมียหอบลูกหนี
หนีไปบ้านญาติที่กระบีก็เลยก่อเหตุขโมยขโมยมอเตอร์ไซคันแรกอะนะครับ

โดนจับโดนจับอยู่โรงพัก

คิดถึงลูกคิดถึงเมียหนักกันเข้าไปอีก

โอ้โหสุดจริงนะครับ

ถูกตำรวจจับได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ